วันลอยกระทงปีนี้ก็ขอให้ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรครอยสิ่งไม่ดีให้หายไปจากชีวิตด้วยเถิ น ฝากลอยด้วยนะจ๊ะจูด้ง เฮีย จ้า ลอยไปเลยจ้าโอ้ซึบโอ้ย กระทง น้ำแรงจริง อุ้ยน้ำไหลดี
สิ่งไม่ดีให้หายไปทำไมสิ่งไม่ดีกลับมา

งกจังไม่ใส่ตังค์ลงไปสักบาท ก็รู้ว่าคุณจะมาไง อุตส่าห์จะลงไปงมกระทงโอ้โถไม่ได้สักบาทเลยอะมาเจอกับคุณผู้ชมดีกว่าวางไว้แบบนี้ครับ
ทักทายกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดได้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ

เทศกาลลอยกระทงแบบนี้
โอ้โหเราทั้งสามคนจัดแน่นจัดเต็ม

ดีเนาะจะไปลอยกระทงที่ไหนรวมไปถึงจะลอยกระทงที่ทำมาจากวัส
แต่งตัวสวยงามไปเที่ยวสนุกสนานแต่ก็ให้ระลึกนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำนะคะช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยค่ะ ถูกต้องครับ
การไปลอยกระทงปีนี้เขาว่ากันว่ามีเหตุการณ์จันทรุปราคา
แล้วว่ากันว่าเป็นเริกดีแต่บางคนบางสายบอกเฮ้ยระวังมันอาจจะเป็นเริก
มันเป็นช่วงเวลาถ้าตามโหราศาสตร์นะเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาอุบาท
อาบแสงผิดเวลาเดี๋ยวจะเกิดเรื่องไม่ดี

เรื่องนี้มันดีหรือไม่ดียังไงไปติดตามพร้อมกันฮะ
ไปดูกันหน่อยเรื่องนี้หลายคนยังเป็นกังวลและก็เป็นสงสัยจริงเลยเชียว
ความเชื่อนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีหลายตำรา ครับ
ตำราหลายเล่มเขาก็ว่ากันในแต่ละแบบครับคุณผู้ชมครับ
และหลายคนก็มีคำถามในใจว่าไอ้จันทรุปราคารอบนี้ในวันลอยกระทงเนี่ย
จะมีการอาบน้ำเพ็ญอาบแสงจันทร์เอาว่าง่าย ค่ะ
ทำได้เปล่ามันจะดีต่อชีวิตจริงหรือไม่
เพราะว่าตามความเชื่อโบราณนะฮะนอกจากการลอยกระทงแล้วหลายคนก็ถือเลิกวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ย
ประกอบพิธีการอาบน้ำเพ็ญเพื่อเป็นการรับเสน่ห์จากแสงจันทร์
เพิ่มภูมิมงคลเสริมโชคลาภบารมีให้กับตัวเอง
งั้นต้องไปถามเหล่าบรรดาหมอทั้งหลาย
ไม่ใช่หมอตามโรงพยาบาลนะ หมอดงหมอดูนี่แหละ

เริ่มกันที่ท่านแรกนะครับหมอช้างทศพรศรีตุลาฮะ
ท่านบอกแบบนี้ว่าวันลอยกระทงปีนี้ถือว่าเป็นเริกปุระมณี
อะมันเป็นยังไงเขาบอกว่านี่คือขลังที่สุดแล้ว
เหมาะสำหรับการประกอบพิธีขอพรพระจันทร์ทำน้ำมนต์หรืออาบแสงจันทร์
เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสริมโชคลาภบารมีเงินทอง
เสริมมงคลให้แก่ชีวิตเพราะว่าพระราหูจะมีพลังอำนาจในการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป

พูดง่ายหมอช้างแกบอกว่าดี

อีกหนึ่งหมอฮะหมอบอยเคลียร์ชัดนี่ก็เป็นนักพยากรชื่อดังอีกคนนะ
พูดง่ายสองเด้งเลย
ก็คือจะได้อาบแสงจันทร์ในคืนนี้แล้วก็ช่วยเพิ่มเสน่ห์โชคลาภอัพเลเวลให้เฉิดฉายแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยจริงไหมให้หมอช่วยยืนยันหน่อยได้ไหม
คนนะหมอบอยเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่ามันดีเพราะฉะนั้นไปลองฟังหมอบอยหน่อยนะฮะ
หาโอกาสเป็นนาทีทองนะไปอาบน้ำ
ฮ่าอ้าววักันไปเนาะ
คาถาบูชาดาวจันทร์หรือเทพพระจันทร์
ครับเพื่อเป็นพลังหนุนเสน่ห์เพิ่ม
วีโชคลาภจัดหนักจัดเต็มให้ทั้งหมดหกราศีนี้ได้แก่
เมษ ตุล กันย์ สิงห์ กรกฎ กุมภ์ เอาก็ว่ากันไปเนาะขณะที่อีกหนึ่งท่านอันนี้แบบมาแนวฉีก ไม่เหมือนคนอื่นครับ ค่ะ
อาจารย์คทาชินบัญชรเขาบอกอย่างนี้ว่านี่ขอเตือนนะเตือนใครหลายๆคนที่จะไปอาบแสงจันทร์ในวันนี้
จันทรุปาคารอบนี้เนี่ยในวันรอยกระทงเนี่ยไม่น่าเป็นมงคลนะอาจารย์แกว่าอย่างนี้
บอกว่ามันเป็นคืนอับแสงก็ไม่แนะนำให้ทำการทำงานมงคลต่าง
อย่างเช่นการทำพิธีพุทธพิเศษหรือเทวาพิเศษรวมไปถึงการอาบน้ำเพลด้วย
เพราะช่วงเวลาที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวงตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
ช่วงเวลาสักห้าสิบเจ็ดนาทีโดยประมาณเนี่ยเป็นอาถรรพ์อุบาท ห้ามอาบแสง
อาจารย์แกว่าอย่างนั้นนะครับเขาบอกอีกนะฮะว่าเรื่องของการลอยกระทงเนี่ยก็แนะนำนะ
หลีกเลี่ยงการลอยกระทงในช่วงเวลาที่เกิดจันทรคาตหรือว่าจันทคาตแต่ให้ไปลอยหลังสามทุ่มแทน

ก็มีการแก้เคล็ดอยู่เหมือนกันนะก็คือช่วงหัวค่ำอะอย่าเพิ่ง รีบไปลอย เออ
ให้ลอยช่วงสักสามทุ่มไง หลังสามทุ่มได้ ก็เป็นการหลีกเลี่ยงที่จะโดนพลังราหู

สมัยก่อนไม่ได้เดี๋ยวสามทุ่ม ตาโตเลย แต่ อ่า เอ อ เออ ตาม
พอเริ่มอายุเยอะขึ้นนะ

อาการแบบนี้ปีหน้าคือหกสิบเอ็ดแล้ว

มันไวไปนะยังไม่รีบเกษียณครับคุณชิสา
ยังนะยังนะแต่คุณยังมีแรง
ใช่ไปอาบ แสงจันทร์อาบแสงจันทร์นี่ใช้ขันไหมฮะ ค่ะ
ก็ยังไงดีนะ เอาฝักบัวแทนก็ได้ค่ะจูด้ง
เดี๋ยวเขานึกแวบเขานึก เอาเอาเอาเป็นว่าแล้วแต่ความเชื่อแล้วกัน ใช้ฝักบัวก็ได้ถ้ามันมีปล่อยพลังแส
งจันทร์ออกมาพอได้ไหมได้ครับโอเคขอบคุณครับ แล้วแต่ความเชื่อเนอะ
แล้วแต่ใครอยากจะอาบไม่อาบเอาความสบายใจแล้วกัน

แล้วไม่สะดวกจะไปวัดหรือไปมูลนิธิ

แถมยังสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะ

ลอยที่ไหนดีอะเล่าสู่กันฟังทีละเรื่องนะคะ
ไปดูเรื่องของการทำบุญก่อนเลยค่ะ เอาใจสายบุญใครที่ไม่มีเวลาไปวัด
ไปมูลนิธิหรือสถานที่รับบริจาคต่างนะ
ยุคออนไลน์แบบนี้โอ้โหหลายที่เขาเปิดให้บริจาคกันในช่องทาง
ทางมือถือเลยเว็บไซต์ต่างหรือแอปพลิเคชัน
และที่สำคัญนะคะถ้าเป็นการบริจาคให้กับองค์กรการกุศลเนี่ย
สามารถลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันเฮ้ย
โดยเงินบริจาคทั่วไปเนี่ยลดหย่อนได้ตามจริงไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ลดหย่อนได้ถึงสองเท่าอันนี้เชื่อว่าหลายคนก็ทราบเงื่อนไข
นี้อยู่แล้ว ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนต้องรู้
เพราะว่าจะต้องลดหย่อนภาษีนะคะก็ได้ทำบุญด้วย
ลดหย่อนภาษีไปด้วยดังนั้นแล้วนะคะสำคัญตรงนี้มันปลายปีปลายปีแล้วไง
ถ้าคุณจะโอนเงินบริจาคก็อย่าลืมขอหลักฐานใบอนุโมทนาบัตรหรือว่าใบเสร็จเอาไว้ยื่นตอนที่ยื่นภาษีด้วยเก็บเป็นหลักฐาน
เรื่องการศึกษานี่นับยังไงบ้าง อะคุณต้องดูว่าโรงเรียนสถาบันการศึกษาที่คุณไปบริจาคเนี่ย
เขาอยู่ในเกณฑ์ไหมอยู่ในเงื่อนไขไหม
คุณต้องไปให้ถูกที่ถูกทางแล้วถ้าหากว่าคุณบริจาคให้เป็นรายบุคคล
อันนี้ไม่นับ คุณทำผิดกติกาอันนี้คือไม่ได้ ไม่นับเหรอตายแล้ว
แล้วค่าอาหารกลางคืนที่เคยโอนไปให้ เรียกว่าทำบุญหายไปเลยดีกว่า
อย่าคิดว่าคุณจะเอาไปลดหย่อนอะไรได้คุณต้องทำใจนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะ
ก็หน่วยงานเนี่ยเขาจะมีการยื่นข้อมูลตรงนี้ให้กับสรรพากรแล้วเลย
เราก็ไม่ต้องดำเนินการอะไรให้ยุ่งยาก เวลาเราไปทำเรื่องของภาษีผ่าน ออนไลน์เนี่ย ค่ะ
มันก็จะขึ้นในระบบอัตโนมัติเลย ว่าเราเคยบริจาคที่ไหนมาแล้วบ้าง
นี่ถือว่าข้อมูลนี้หลายคนอาจจะทราบดีแล้วก็มาตอกย้ำกันอีกทีในช่วงปลายปีนี้นะคะ
ครับอะไปดูเรื่องของการลอยกระทงเย็นนี้คุณจะไปที่ไหนกันบ้างคิดกันหรือยัง
คุณผู้ชมจะไปที่ไหนส่งไลน์มาคุยกันแต่แนะนำอย่างหนึ่งเรื่องของการแนะนำกระทงค่ะ
กระทงวันนี้สวยงามมีหลากหลายรูปแบบทำจากขนมปังอย่างที่เราเห็นใช่ไหมคะ
หรือทำจากเปลือกข้าวโพดก็มีมีกรวยไอศครีมก็มีเออ
ได้หมดเลยนะซึ่งทางกระทรวงเอ่อกรมประมงเนี่ย
เขาก็บอกว่าได้หมดเลยอะไรที่มันย่อยสลายได้ตามธรรมชาติและเป็นอาหารให้กับปลาหรือว่าสัตว์น้ำเนี่ยได้เลย ครับ
แต่ฟังให้ดีนะคะสถานที่ที่จะไปลอยเนี่ยก็ควรจะเป็นแหล่งน้ำเปิดอืม
ที่มีสัตว์มากินกระทงเหล่านี้ที่มันสามารถกินได้
แหล่งน้ำเปิดคือมีน้ำหมุนเวียนนั่นเอง คือถ้าเป็นบึงหรือคลองต่างต่างที่มันเป็นน้ำขัง
ค่ะโอ้โหไปลอยมันก็ยิ่งเน่าอะดิ ถูกต้องเลยคุณชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึง
อย่างนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครอาจจะต้องทำงานหนักนะอาจจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับเขา
ซึ่งคำแนะนำนี้ก็สอดคล้องกับอาจารย์เจตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านบอกว่ากระทงขนมปัง
กรวยไอศครีมเนี่ยไม่เหมาะกับแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งปิดนะคะก็ต้องใช้แบบอื่นดีกว่า
หรือเดี๋ยวนี้ก็แนะนำเป็นกระทงน้ำแข็ง คุณต้องทำเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละ
นะเผื่อเวลาสักสี่ห้าชั่วโมงให้มันแข็งหน่อยแล้วพอไปลอยปุ๊บอ่าละลาย
ลองนึกภาพนะทุกคนพร้อมใจกันนะไปลอยกระทงสมมุติถ้าเป็นกระทงขนมปัง
เอาสิบล้านคนเนี่ยเอาตีง่ายนะโอ้โหสิบล้านชิ้นอะ
ปลามันก็กินไม่หมดนะครับ ใช่ไหมมันเหลือนะ ใช่ ใช่ มันเหลือ ใช่อืดเน่าไปหมดเลย
ค่ะบางคนเขาก็บอกว่าครอบครัวหนึ่งกระทงอันหนึ่งก็ ใช่ อันนี้ก็พอจะช่วยได้
ลดจำนวนลงนะคะ ยังไงก็ต้องช่วยกันรักโลกด้วยนะครับ
จากเรื่องกระทงพาไปดูเรื่องนี้เห็นเขาบอกว่าสามารถทำใบขับขี่ผ่านออนไลน์ได้ง่าย
โอ้โหสบายมากเรื่องนี้มันจะจริงหรือมั่วไปดูพร้อมกันครับ
นี่ครับจากที่มีกรณีแชร์ข่าวออกมานะครับว่ากรมขนส่งเนี่ย
ทางกรมขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้ออกมาบอกแล้วว่า
ในปัจจุบันครับมีกลุ่มมิจฉาชีพนะแอบอ้างว่ารับทำและจัดหาใบอนุญาตขับรถ
บนโลกออนไลน์โดยไม่ต้องอบรมหรือทดสอบ เพียงแค่จ่ายเงินก็รอรับใบอนุญาตขับรถได้ที่บ้านเลย อืม
ซึ่งข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวปลอมนะครับสำหรับการขอรับใบอนุญาตขับรถทุกชนิด
มีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศคือผู้ขอรับใบอนุญาตเนี่ย
จะต้องดำเนินการด้วยตัวเองทุกขั้นตอนนะฮะหากพบการโฆษณารับทำใบอนุญาตขับรถ
มันต้องอบรมแล้วก็ต้องมีการทดสอบ
เพราะว่าคุณเขาจะได้พิสูจน์ตัวเองด้วยไง
ก่อนที่คุณจะได้ใบขับขี่ไปว่าคุณสามารถขับรถได้จริง
ค่ะยังมีความสามารถในการดูแลความปลอดภัยต่างได้ดีอยู่นะคะ
คือบางคนคิดว่าถ้าตัดตอนขั้นตอนบางอย่างได้มันก็ง่ายใช่ไหมล่ะ
แต่ถ้ามันง่ายเกินไปมันก็ส่งผลกระทบต่อมานะ
มันก็กลายเป็นว่าคนที่ขับรถบนท้องถนนเนี่ยเฮ้ย

มันจะทำให้เกิดเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
โอ้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยอะนะเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
จริงนะถ้าคุณลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนก็ไม่นาน
เราสองคนก็คือทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะแล้วมันมีช่วงที่ให้ไปใช้บริการช่วงนอกเวลา
ก็เดี๋ยวรอเช็คข้อมูลกันอีกว่าเขาจะเปิดอีกหรือเปล่านะคะ

ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับ
อดีตในจ้างไม่พอใจอดีตลูกน้องผู้หญิงที่ลาออกไป
แต่ว่าไปทำงานกับฝั่งตรงข้ามที่เหมือนก็ทำธุรกิจในแบบเดียวกัน
ไม่พอใจอย่างเดียวไม่พอบุกไปทำร้ายร่างกายถึงที่ใหม่เลยครับ
โอ้โหชุนละมุนวุ่นวายแต่เราก็พอจะทำลูกศรชี้เอาไว้นะว่า
ใครเป็นใครลองสังเกตและดูให้ดีฮะนี่คือผู้เสียหายนะที่ใส่เสื้อสีส้มนั่นแหละ

ส่วนผู้ก่อเหตุเดี๋ยวเราจะได้เห็นเราลูกศรเอาไว้ด้วยนะครับ
แต่เหตุการณ์เนี่ยไปดูกันหน่อยมันเกิดขึ้นที่ร้านค้าส่งไก่สดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
สักพักคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้น
คนคนนั้นน่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายชัย
นายชัยเนี่ยบุกเข้ามาที่นี่จะพยายามเข้ามาเพื่อหาอดีตลูกน้องของเขาที่เป็นผู้หญิง
ที่เขาลาออกมาแล้วแต่มาทำงานที่นี่ซึ่งเป็นที่ใหม่ฮะ โอ้โห ครับ
คนงานในนั้นนะครับรวมไปถึงญาติพี่น้องของผู้เสียหายเนี่ยเขาก็พยายามห้ามนะ
บอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาแต่ดูสิครับนายชัยอดีตนายจ้างน่ะดูไม่ฟังเลยครับ
แล้วพยายามที่จะเข้ามาแล้วก็ไปคว้าแขนน้องยะนามสมมุติน้องยะนี่คือผู้เสียหายนะ
ถูกลากออกไปแล้วก็ถูกทำร้ายด้านนอกร้านนะครับคุณผู้ชมครับ
ในคลิปจะเห็นนะเหมือนกับว่ามีผู้ที่มาร่วมทำร้ายร่างกายด้วยเป็นผู้ชายสักสองคนแล้วก็ผู้หญิงอีกหนึ่งคน
คาดว่าน่าจะเป็นเมียของนายชัยนั่นแหละครับเหตุการณ์นี้ดูชุลมุนอยู่เนาะ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับแล้วก็บันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ อืม
เขาว่ากันอย่างนี้นะครับก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายชัยกับเมียนั้นลงมาจากรถ
แล้วก็เตรียมจะปรีเข้าไปทำร้ายร่างกายน้องยะมีทั้งชกทั้งต่อยนะเขาว่าอย่างนั้น
อารมณ์แบบมีหยุมหัวด้วย ถ้าพูดเป็นภาษาวัยรุ่นในยุคนี้ โอ้โห ใช่
แล้วก็ทำไปหลายครั้งแล้วแม่ของน้องยะเองเขาก็วิ่งไปห้ามไง
ลูกอะโดนทำร้ายร่างกายอะเนี่ยคุณแม่นะแม่ของผู้เสียหายนะ
พยายามมากจนถึงขั้นลงไปกอดขาของนายชายเอาไว้ ทำขนาดนั้นแล้ววะ โอ้โห
นายชัยเสื้อขาวคนนั้น โอ้โห ดูไม่หยุดเลยครับ ยอมไหม
ดูสิฮะตามภาพนั้นนั่นเห็นไหมคือก็ไม่ต้องขอพูดต่อแล้ว
ภาพมันฟ้องทุกอย่างว่าคุณทำอะไรลงไปบ้างนะครับ ครับ
ทำร้ายร่างกายผู้หญิง พูดตรงแล้วไม่รู้ล่ะโกรธอะไรใครมา
แต่ความรุนแรงแบบนี้
คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรกับเขาอย่างนี้นะครับ
อะคลิปนี้หลังจากที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ไปแจ้งความสิครับแล้วก็บอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาตัวเธอเองเคยทำงานอยู่ร้านนายชัย
เป็นร้านขายส่งไก่สดเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกับร้านใหม่ที่เธอเพิ่งไปทำอยู่
แต่ทำด้วยกันนานแล้วเมื่อประมาณสักสามปีก่อนแต่ทีนี้เธอน่ะขอลาออกเพราะว่าอยากหางานใหม่
และระหว่างที่รองานใหม่นะแม่ของเธอแม่ของน้องยะก็ให้มาช่วยงานที่ร้านตรงนี้สิ
ขายไก่สดเหมือนกันไม่ได้อยู่ไกลเท่าไหร่หรอกอยู่ใกล้กันนั่นแหละ
ทีนี้นายชัยซึ่งเป็นอดีตนายจ้างเหมือนกับว่าไม่พอใจตามมาหาเรื่อง
ใจ เออจริงอยากรู้เหมือนกันนะนายชัยนะถ้าหากว่าคุณอยากจะ
ออกมาเปิดเผยถึงสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนะมันเป็นเพราะอะไรกันแน่
เรายินดีเป็นสื่อกลางนะ อะคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุนะฮะ ค่ะ
น้องยะก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
และจะมีการนัดเจรจาพูดคุยกันนะฮะแต่อย่างนี้ฮะ
น้องยะแกบอกว่าทางฝั่งนายชัยเนี่ย พูดออกมาเลยนะ
พูดในลักษณะบอกว่าไม่กลัวด้วยบอกว่ายังไงซะเดี๋ยวก็ยอมชดใช้ให้ก็ได้
ค่าเสียหายห้าร้อยบาทแต่ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ไปขึ้นศาลเอาไปฟ้องเอา
อยากให้เข้าใจกันใหม่นะ ไอ้เรื่องการทำร้ายร่างกายกันเนี่ย ค่ะ
ที่บอกว่าพอมีเรื่องกันแล้วชกต่อยกันแล้วเสียกันแค่ห้าร้อยบาท
ตามกฎหมายมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันคือการเปรียบเทียบปรับในเบื้องต้น
แต่คุณก็ต้องไปว่ากันต่อในศาล แล้วไหนจะมีค่าที่จะต้องไปดูแลรักษาคนเจ็บอีก เออเรื่องยาว
เยียวยา เสียมากกว่านั้นแน่ เผลอเจอทั้งจำทั้งปรับก็คือติดคุกด้วย ถูกต้อง
ค่ะอันนี้คือจะเรียกว่าไม่ไม่ควรเสียนะคะเพราะฉะนั้นคุณชนะเราก็ย้ำเตือนกันเรื่องของการทะเลาะวิวาท
กันไว้กันบางทีมันก็รู้สึกอดรนทนไม่ไหวแต่ถ้าเกิดนึกถึงผลลัพธ์แล้วเนี่ยมันต้องอดให้ได้
อย่าไปเข้าใจแบบนั้นว่าห้าร้อยแล้วจบมันไม่ใช่แบบนั้น
ยอมทะเลาะก็ได้แค่ห้าร้อยเองไม่ได้แน่นอนนะคะเอาย้ำกันตรงนี้นะ
ส่วนเรื่องของการขับรถเราก็ย้ำเหมือนกันว่าเมาไม่ขับนะคะแต่คุณลุงคนนี้ค่ะก็เมาไม่ขับ
แต่มาหลับกลางถนนนี่สิมันไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านเขาเกรงว่ารถที่สัญจรไปมาจะมาทับลุง

เพื่อพระทาง โอ้ถ่ายไว้หน่อยนึง ใช่ไหมใช่ไหม
ลุกไหวไหมลุกไหวไหม

เมาขนาดว่าล้มอยู่กลางถนน

ทับรถนอนกันอยู่ตรงนี้แต่ยังดีที่พอเจรจารู้เรื่องบ้าง ครับ
คนที่เขาสัญจรมาเจอลงไปคุยเลยอุ้ยตกอกตกใจใหญ่ว่าลุงอะ
เป็นอะไรมากหรือเปล่า ถามลุงบ้านอยู่ไหน ลุงก็พอตอบได้นะอืม เออ
แล้วลุงก็ขอให้ไปช่วยส่งที่บ้านด้วยเหมือนกัน เออ
เมืองดีก็คือพยายามติดต่อโทรศัพท์หาญาติหรือว่าคนที่บ้านให้มารับลุงต่อไปเนี่ยนะคะ
ก็ไม่ได้ระบุพิกัดนะคะว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่
ขณะที่ชาวเน็ตเนี่ยบอกคอมเมนต์มาคล้ายกันว่า
เมาไม่ขับก็ถูกต้องแล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามาหลับกลางถนนไง
ก็ควรจะหาที่ที่ปลอดภัยกว่านี้ที่ที่เหมาะสมหน่อย
จะได้ไม่เกิดอันตรายทั้งตัวลุงเองแล้วก็รถคันอื่นที่สัญจรมา
ดีที่เป็นกลางวันถ้าพูดถึงนะถ้ากลางคืนขับมาไวอะโอ้โหลุง
เป็นปลาหมึกนะคะแบนเลยครับ
เพิ่งรีบไปที่นั่นนะดูแลตัวเองรักษาให้ดีก่อนดีกว่าเนาะ ใช่ครับ
เมาไม่ขับเนาะเรื่องนี้ก็ยังอยู่บนท้องถนนครับ
บนรถเมย์สายหนึ่งนะอยู่นะครับ
มีชายนิรนามขึ้นไปทำร้ายโชเฟอร์รถเมย์แบบนี้ครับ

นี่ฮะถ้าดูแบบนี้เราก็ยังคงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วใครทำใครก่อนหรือเรื่องราวมันเป็นยังไง
อันนี้คือรถเมย์สายสองนะครับที่จอดอยู่หน้าห้างดังย่านประตูน้ำครับ
โดยบนรถเมย์เนี่ยก็มีการทะเลาะวิวาดกันอย่างชุนละมุน
อย่างที่เราเห็นเลยโดยชายที่ยืนข้างด้าน
คือโชเฟอร์รถเมย์ครับ

ขณะที่กระเป๋ารถเมย์หญิงท่านหนึ่งนะฮะ

ห้ามให้ทั้งสองฝั่งหยุดทะเลาะกัน
แต่ก็ไม่มีใครยอมฟังเลยครับ

จะเห็นจังหวะที่ฝั่งคู่กรณีฮะ
ดึงตัวป้ากระเป๋ารถเมย์นี่
ดึงไปทางหลังรถด้วยครับ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสอง ฮะ

สงสารป้าจังยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ

ลงมาตีกันข้างล่างไม่ได้เหรอ
นี่อะลองมาดูหน่อยที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ทีมข่าวเขาทีมข่าวเราครับลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูล
จากมอเตอร์ไซค์วินที่อยู่หน้าห้าง
ได้ความมาว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ที่ขึ้นไปทำร้ายโชเฟอร์รถเมย์เนี่ย
ไม่ใช่กลุ่มคนขับรถตุ๊กนะ

แต่ว่าเป็นคนขับรถตู้
ที่มาจอดขวางตรงป้ายรถเมย์
ก็เลยทำให้พี่กระเป๋ารถเมย์เนี่ยลงไปต่อว่า
เสร็จแล้วอีกฝ่ายที่ขับรถตู้เอาไม่พอใจ
สาดน้ำใส่แล้วก็มีการไล่ทำร้ายกัน
จนไปเกิดการทะเลาะวิวาสหรือว่าเตะต่อย
กันอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละครับ
เอาล่ะแบบนี้เผลอ
เรื่องยาวเรื่องใหญ่เพราะอะไร
มันเป็นเรื่องของการไปจอดข้างทาง

แล้วทีนี้ไม่ต้องจอดกันแล้ว ตำรวจลงพื้นที่ ไปเลยนะ ค่ะ เออ วุ่นวายทั้งหมดอะ
เออมีวงวีวินตรงนั้นเผลอไปหมดเลยนะ นั่นน่ะสิ ค่ะ ใช่ครับ
ใช้รถใช้ถนนด้วยกันนะก็ต้องเคารพแหละเคารพกฎของเขาอะนะคะ
ส่วนใครที่มีลูกเล็กลูกน้อยที่ยังเด็กอยู่เนี่ย
อย่าคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง

บอกเล่าถึงเหตุการณ์ว่ามีลูกชายอายุสี่ขวบ
เยลลี่แล้วเผลอติดคอ

คืออากาศไม่ได้แล้วนะคะ
หายใจลงไปชักอยู่กับพื้น คุณ ลุง ใช่ คุณลุงก็เลยรีบมาอุ้มนะคะแล้วก็กระทุ้งกระทุ้งพยายามที่จะช่วยเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ส่วนคุณแม่เองก็ ครับ พูด ง่ายๆเยลลี่มันเข้าไปติดในหลอดลมแล้วอะ อืมเออครับ

ว่าอีกไม่กี่วินาทีถัดมาเนี่ย
นะคะหยุดเด็กหายเป็นปกติ
ความหมายก็คือว่าเยลลี่มันไหลลงคอไปเรียบร้อย

ภัยแล้วนะคะ ดีนะมันหลุดออกมา

ใช่ค่ะเยลลี่ที่กินเนี่ยคือเยลลี่ลูกตา
เชื่อว่าแม่ที่มีลูกเล็กจะรู้จัก
เพราะว่ายอดฮิตเหลือเกินขายหน้าโรงเรียน

บางทีมันเป็นรูปลูกโลกรูปนู่นนี่นั่นสีสันสดใส

เพราะเอิญว่าเด็กเนี่ยเล่นไปด้วยกินไปด้วย

ก็นั่งอยู่ใกล้แหละแต่ไม่ทันได้สังเกตไง
ผู้ใช้ที่ชื่อว่าฟางวิพาเขานำมาโพสต์

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลแพรกศรีราชา

แต่ว่าเป็นของกินยอดนิยมสำหรับเด็กแหละก็ฉันเตือนนะคะคุณแม่
พาพานุโรธอายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยบอกว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้เนี่ย
ไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
เคยฟังข่าวเคยได้ยินคนนั้นคนนี้เล่า
แต่วันหนึ่งมันมาเกิดกับตัวเองนี่คือช็อกมากจริง
ดังนั้นก็คือฝากไปยังผู้ปกครองนะคะ
อยู่กับลูกหลานกับเด็กเนี่ยอย่าห่างไกลใส่หัวสายตานะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องเรียนรู้วิธีปฐมพยาบาลอย่างถูกต้องด้วย
ฉันว่าเรื่องนี้ต้องสำคัญจะใส่ใจมากนะคะ

หายใจหายคอให้มันโล่งหน่อย
ไปหาอะไรกินเย็นชำช่วงค่ำคืน
บัดรอบกรุงวันนี้เดี๋ยวจะพาไปทานรับรองอร่อยถูกใจ

มันคืออะไรและอยู่ที่ไหนติดตามเลยในช่วงของ สบัด รอบ กรุงสะบัดรอบกรุง

ร้านนี้ชื่อว่าร้านมุกนมสด
อยู่ที่ซอยจรรย์สนิทวงหกสิบเอ็ดแขวงบางบำรุเขตบางพลัดกรุงเทพ
ใครที่ชอบของหวานยามค่ำคืนบอกเลยไปเพิ่มคอเลสเตอรอลได้
เพิ่มน้ำตาลในเส้นเลือดหน่อยนึง
บอกว่ามีเป็นร้อยเมนูเลยนะ ไปลิ้มลองกันได้ ครับ
ขนมปังปิ้งเอ่ยนมเนยนมอะไรแบบนี้นะครับ
บอกว่ากรอบนอกนุ่มในราคาอยู่ที่สักยี่สิบบาท

แล้วมันเยิ้มมันฉ่ำมากเลยนะ
แล้วมีอีกหลากหลายเมนูเริ่มต้นที่ ยี่สิบ จนถึง
แต่ละแผ่นก็ว่ากันไปส่วนอันนี้อยากให้ลอง

นี่คือ บิงซูรสนมเนื้อละเอียด
และมีเมนูบิงซูเงาะ

แล้วคุณดูที่ลาดอยู่เสื้อขาวคนนั้น

ไม่เป็นไรครับไม่ต้องอายครับเอาขึ้นมาครับ

เป็นภาพของทีมงานเราเอง

เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดนึงคนนี้พอได้เลยครับ

ทำเองกินเองถ่ายเอง
คำถามเกิดขึ้นคุณลาดอยู่เนี่ย

เขาตั้งกล้องก็ได้มั้ง ไม่เป็นไร

ทีมงานนะที่อุตส่าห์ไปหาร้านอร่อยอย่าง

ทีมงานถ่ายเห็นหน้าเมื่อกี้เห็นแค่เล็บอะ ไม่รู้อะ นะ เห็นหน้าด้วยสิจะได้รู้ว่าเป็นคนเดิมหรือเปล่า จ้า เออแม่ ใช่เปิดดึกด้วยลอยกระทงเสร็จไปกินได้เลย แต่ว่า อะสายหวานต้องถูกใจ ครับ
วันลอยกระทงเนี่ยหลายคนก็คงจะอยากอธิษฐานกับกระทง
อย่างหนุ่มคนนี้เขาก็อธิษฐานเหมือนกัน
ธิษฐานให้ได้แฟนแต่ว่าลีลาจะเป็นอย่างไร

ยิ้ม สกิดยิ้ม ปล่อยคนเดียวลูกเบ้ จีบใครก็แป๊ก ชอบใคร
โอ้โห
เดี๋ยวนะอันนี้คือการมาขอพรหรือการมาแสดงความในใจกันแน่ครับเนี่ย
เหมือนมาข่มขู่พระแม่คงคา ใช่ไหมอารมณ์แบบเอาไงปีนี้เอาไง
จะให้มาไหมขอหลายปีแล้ว

ต้องเปลี่ยนเป็นแบบแนวร้องเพลงนะ

โปรดส่งใครมารักฉันที อย่างนี้

หลายรอบ ใช่ไหมล่ะเออ
ยังอยู่ในเรื่องของลอยกระทง
แต่ว่าจะพาไปดูสีสันของงานประกวดนางนพมาศครับ
ที่จะบอกเลยว่าคนนี้เป็นการประกวดครั้งแรก
แต่ว่าจะปังหรือว่าจะมงไปดูกันครับ
Presentation วัชรีสารที่ห้าสี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะที่ดีมากค่ะ
เบอร์สี่ค่ะ

แล้วบอกว่าอาขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
แต่ว่าขออีกรอบได้ไหมคะ

กอนี่แบบว่ากอเทปแบบสมัยยุคเก้าสิบ

อีกรอบหนึ่ง เออขอบคุณที่เข้าใจนะครับ
น่ารักนะฮะใช่ค่ะคุณผู้ชมอยากจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อย
เห็นไหมเห็นตึกอยากจะให้ดูตึกเขาบอกว่า
ตึกสูงเนี่ยน่าสนใจมากนี่
ใครจะเชื่อตึกนี้ไม่ได้ให้คนอยู่
แต่ให้อะไรอยู่เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาสนุกสนานกันต่อกับคู่กัดสะบัดข่าว

ลัดเลาะไปที่จีนบ้างดีกว่า
ไปดูการเลี้ยงหมูที่ไม่ธรรมดาค่ะ

พร้อมกับเทคโนโลยีชั้นสูงเลยค่ะ
คุณเห็นแล้วคุณจะไม่เชื่อเลยว่านี่
นี่อาคารสูงที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเป็นฟาร์มเลี้ยงหมูนะคะ

ให้หมูอยู่คอนโดอยู่ตึก
ใช่แล้วค่ะอาคารสูงยี่สิบหกชั้นในเมืองเออร์โจ
มณฑลหูเป่ยทางภาคกลางของจีนนี่แหละค่ะ
นี่เป็นประโยคที่มาเมื่อเนิ่นนานมาแล้ว
หนูอยู่รูหมูอยู่ตึก

นี่แหละค่ะหมูอยู่ตึกจริงนะคะ
แล้วข้างในเนี่ยเขาก็จะมีการวางระบบในการเลี้ยงหมูอย่างทันสมัยค่ะ
มีการติดตั้งเทคโนโลยีในการดำเนินงานจากส่วนกลางนะคะ
แล้วก็พัฒนามาใช้กับการเลี้ยงหมูให้มันทันสมัยและปลอดภัยด้วย

อาคารนี้แต่ละชั้นจะมีห้องออกลูก
สำหรับลูกหมูเกิดใหม่ก็จะนอนอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศอบอุ่นมีหลอดไฟ
อารมณ์เหมือนโรงพยาบาลเลยอะ เด็กเพิ่งคลอดอะ เออ
ใช่ค่ะ ถูกต้องส่วนอาคารทั้งหลังจะมีลิฟต์หกตัวพร้อมกับพิกัดน้ำหนักบรรทุกสิบตัน ดูแลแบบนั้นเลย
แต่ละตัวมีพื้นที่สิบเก้าตารางเมตรโอ้โหกว้างขวาง
ใหญ่มากสามารถขนส่งหมูที่โตเต็มวัยน้ำหนัก๑๒๐กิโลกรัม
ได้ประมาณสักหกสิบถึงหกสิบห้าตัว อวบอ้วนตัวใหญ่สุขภาพดีมีความสุข หมูเขาดิ จริง
นายจินลินผู้จัดการทั่วไปของบริษัทจงซินไคเวยโมเดิร์นฟาร์มิ่งจำกัด
บอกว่าระบบควบคุมส่วนกลางที่ชั้นหนึ่งสามารถที่จะควบคุมและเฝ้าติดตามระบบประปาไฟฟ้า
ควบคุมปริมาณก๊าซมีเทนและการระบายอากาศของชั้นสามจนถึงชั้นยี่สิบหกได้ทั้งหมด
คุณคิดดูทำงานชั้นเดียวแต่ว่าคุมทั้งอาคารเลย
และปัจจุบันนี้นะคะบริษัทก็มีการทดลองเลี้ยงหมูในอาคารแห่งนี้ถึง สามพันเจ็ดร้อย ตัว

จะเพิ่มเป็นสองหมื่นตัวภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
ถูกต้อง ค่ะ ใช่ มี สองหมื่นตัวคาดว่าจะ มีสองหมื่นตัวในตึกนี้
ถูกต้องแล้วนะคะและถ้าหากว่าสามารถทำได้ตามนี้นะ
เขาจะมีผลผลิตจากหมูมากถึงหกแสนตัวต่อปี
นี่ไม่ต้องเป็นฟาร์มที่ต้องใช้พื้นที่เยอะอีกต่อไป

เปลี่ยนคุณจะเปลี่ยนจากหนูมาเลี้ยงหมูบ้างไหม
จะดีนะเพราะเลี้ยงหนูไม่เคยสร้างรายได้เลยนะ มีแต่สร้างปัญหา เลิกไปนานแล้ว อย่าให้ ดี ก็นั่นน่ะสิเลิกเลี้ยงได้แล้ว
แต่ข่าวนี้นั้นตัวข้านั้นจะพาเหล่า
พวกเองไปดูช่างประดับภาพ ครับ ช่างประดับภาพ
ใช่เหตุการณ์นี้เราไม่
ได้เลยขอรับ หัวเราะปลอมๆหัวเราะปลอม เป็นไงกันบ้างล่ะขอรับปลอมไหมล่ะขอรับ โอ้ยังยังยัง

ใช่แต่ว่าช่างภาพเนี่ยเขาบอกว่าหัวเราะหน่อย

นี่ถ้าคุณไม่ติดเป็นผู้หญิงนี่ผม
หัวเราะปลอมมันคือแบบพยายามหัวเราะ
คุณทำเข้าถึงบทบาทผมเลยรู้สึกแบบนั้นได้ไง เออ
คุณก็ทำได้ หัวเราะปลอม ยังไง ไม่ได้เตรียมมา
เอา ตัดกันอย่างนี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะ
เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าคุณพ่ออยากกินผลไม้
ก็จิ้มลงไปปกติแต่สรุปจะได้กินแบบปกติจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
บ่ายอย่างนี้ชักง่วงฮะเพราะฉะนั้นต้องไปหาเมนูให้หายง่วง

ดีเลย มะม่วงเปรี้ยวต้องกินกับ
น้ำจิ้ม อ่าใช่น้ำปลาหวานก็ดีเหมือนกัน

ถ้าอยากจะกินให้อร่อยลองกินแบบนี้ดูครับ
คุณเคยเจอน้ำปลาหวานที่มันเหนียว
ติดถ้วยขนาดนี้ไหม ไม่เคยขนาดนี้นะ

คือเราก็คิดแล้วนะว่ามะม่วงเรามันแข็ง
ทิ้มเข้าไปมะม่วงหักมาแล้วนะ

มันข้นคือน้ำตาลเคี่ยวถูกไหม

เพราะฉะนั้นเป็นไปได้กินให้หมดในวันเดียว

กินยากจริงขอขอบคุณภาพนี้นะครับ

รายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิค่ะ

สบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะ
บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ